สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ
ครอบครัวของคุณยายลักษณ์จากจังหวัดกาญจนบุรีจะต้องร่วมมือร่วมใจกัน
ตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อในวันนี้ถึงจะได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ
ถ้าวันนี้ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คำถามทั้งหมดมีแค่สี่ข้อ ให้มีสมาธิดี
เลือกเรื่องดีหนึ่งล้านบาทอยู่ไม่ไกลกับครอบครัวเรา
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญยายลักษณ์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง ภายในห้าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใกล้ตัว
เกี่ยวกับครอบครัวของเราทั้งหมดนะครับ

แต่ยายจะต้องคิดให้ดีว่ายายจะตอบเรื่องไหน
จะวางเรื่องไหนไว้ให้ใครจะเผื่อไว้ให้ใครเลือกให้ดีนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง เขาทรายแกแล็กซี่
เรื่องที่สอง สุนารีราชศรีมา
เรื่องที่สาม ความรู้ระดับประถม
เรื่องที่สี่ผลไม้
เรื่องที่ห้า คอมพิวเตอร์
สุนารีราชสีมา
ยายเลือกเรื่องที่สองสุนารีราชศรีมาครับ
ทำไมยายเลือกเรื่องสุนารีราชศรีมาครับ
เพราะชอบฟังเพลงเขา
ล่าสุดเนี่ยนะครับพี่สุถูกหวยรู้ไหม

คือสุนัขเนี่ยกัดกันพอกัดกันแล้วนางเข้าไปห้าม
เข้าไปห้ามก็เลยลูกชายก็เลยกัดแขนเลยกัดเลย
พอถูกสุนัขกัดเนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ
ก็มาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เลยถูกลอตเตอรี่
ทุกขลาบจริงแล้วก็นักข่าวก็เลยเอามาเป็นประเด็นเลยว่าเนี่ย
คุณสุนารีได้ซื้อสลากกินแบ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้า
มาจำนวนห้าใบ ซึ่งตรงกับรางวัลที่สี่
มีมูลค่าสี่หมื่นบาทรวมทั้งสิ้นสองแสนบาทเลยทีเดียว
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่สุนารีถูกรางวัลที่สี่
เลขท้ายสองตัวรางวัลนั้นคือ

ตัวเลือกที่หนึ่ง แปดสี่
ตัวเลือกที่สองเจ็ดสี่
ตัวเลือกที่สาม หกสี่

ปกติยายไม่ค่อยได้ ดูข้าว
ก็เลยเห็นแปดสิบสี่มันเยอะดิ

ตัวเลือกที่หนึ่งแปดสี่ครับ

แล้วไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะ

ป้าจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาเลี่ยม เลือกตาเลี่ยม แล้วจะเลือกเรื่อง

ความรู้ระดับประถม

ขอเชิญนาเลี่ยมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่ละสุระแสนคำหรือเขาทรายแกแล็กซี่
อดีตนักมวยแชมเปียนโลก

เป็นแชมป์คนที่เก้าของไทยเราเนอะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ชอบดูเขาดูเขาต่อยก็
เขาสายเขาตบต่อยเก่ง
เขาน่าจะชนะสี่สิบห้าครั้ง

เลี่ยมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่ สี่สิบห้าครั้งครับ

ตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตาจะเลือกเรื่องไหนให้น้องแฮมขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะตานะ

ความรู้ระดับประถม

เอาละขอเชิญน้องแฮมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เล่นคอมพิวเตอร์เป็นเหรอลูก เล่นเป็นครับ ใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรบ้าง

เตอร์เหรอลูก อ๋อเหรอ โปรแกรมอะไรที่หนูใช้บ่อยๆอะลูก ครับ โปรแกรมเก๋ง ที่หนูใช้

ค่อยเรียนไปนะลูกนะ เอาละครับสำหรับคำถามเรื่องนี้คือ
จากภาพ คือเครื่องมือที่ใช้สำหรับทำอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง สร้างงานชิ้นใหม่ ตัวเลือกที่สอง ออกจากโปรแกรม
ตัวเลือกที่สาม เปิดงานเก่า ตัวเลือกที่สี่บันทึกข้อมูล
พร้อมเลยเหรอลูก หนูจะลองวิเคราะห์สักนิดหนึ่งไหม
ไม่เหรอ เอาเลยเหรอตอบเลยเหรอแน่ใจนะอ้าวถ้าแน่ใจ น้องแฮมเลือกตอบ

ตัวเลือกที่สี่บันทึกข้อมูลครับ

นี่ก็คือผลของการศึกษานะครับ

พยายามเรียนไปเรื่อยนะลูก

คนสุดท้ายก็คือน้องเต้

จะให้เต้ขึ้นมาตอบเรื่องไหน

ความรู้ระดับประถม
และเรื่องผลไม้

ทำไมถึงเลือกผลไม้ให้น้องล่ะลูก
เคยกินบ่อย เอาละครับขอให้โชคดีครับ
เชิญน้องเต้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หนูชอบกินผลไม้อะไรมากที่สุด

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ราชินีแห่งผลไม้ไทย

ตัวเลือกที่สามมังคุด

เต้ สีมันเข้มเข้ม ครับ

เหมือนว่าจะมีมงกุฎน่ะ

เปล่าครับ
ตัวเลือกที่สามมังคุดครับ
ตอบครบหมดแล้วนะครับสี่ข้อ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันนะครับว่า

คุณยายรักจากกาญจนบุรีมากเลยนะครับ

คืออนาคตของคนในครอบครัวด้วย
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยกับครอบครัวของ

จากภาพคือเครื่องมือที่ใช้

ถูก